คุณผู้ชมไปตามหาแม่การะเกดกันหน่อย แม่การะเกดอ๋อ เจ้า เอ้ย ยังไม่หิวอย่าเพิ่งไปแม่การะเกดได้พูดถึงคือแม่ตะเคียน ฮะอ๋อ เจ้าไปกินออส่วนกันเถอะ

ตะเคียนได้ต้องไปหาจอมปลวกก่อนนะจอมปลวกเกี่ยวอะไรกับ

กันค่ะ ไปกันคุณผู้ชมค่ะไปกันที่ตำบล
จันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ชาวบ้านไปกันหลายคนเลยค่ะ เพราะบอกกันว่าจะมาตามหาแม่ตะเคียนท่อนเนี้ย ท่อนใหญ่ๆเนี่ยความยาวประมาณ สิบ เมตรค่ะ ส่วนวัดขนาดรอบลำ โอ้อย่างยาว
ต้นได้ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรเนี่ยแล้วก็มีลักษณะเปลือก
ที่แตกเป็นรวดลายต่างแบบนี้
ผิวแห้งนะ ไม่ได้ทาครีมเลยสิท่าแม่ตะเคียนเนี่ย แตกเลยอะ ก็อยู่ ทำไมคะ แม่ทาแต่ แม่ทาแต่แป้งอย่างเดียว เออเนี่ยไงชาวบ้านเลยก็
ต้องมาตามหาแม่ตะเคียนไปถามป้าบังออนเชิงเขาอายุหกสิบเอ็ดปี
บ้างป้าบังออนเล่าให้ฟังว่าป้ากับสามีพากันออกตามหาตะเคียนต้นนี้มานานแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้า
นี้มีจอมปลวกยักษ์สูงประมาณสี่เมตรครึ่งขึ้นอยู่บนที่ดินของป้าบังออน แล้วก็เชื่อว่าจอมปลวกเนี้ยมีพ่อปู่ชัยสิทธิ์ประกายสิทธิ์สิงสถิตอยู่นะแล้วก็ยังให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วหลายงวด เหตุการณ์ผ่านไปถึงวันที่เจ็ด ครับ
มีนาคมค่ะมีคนถูกแฝงร่างขณะที่ไหว้จอมปลวกยักษ์นี่แหละ แล้วก็สื่อสารบอกให้ป้าบังออนเนี่ยนะมาตามหาต้นตะเคียน
ที่ชื่อว่าแม่การะเกดอ้าวป้าทราบดังนั้นก็เลยไปจูงมือสามีไปตาม
มันร้องกาละเกดได้ยังไง
การร้องทัก ร้องกา กาการะเกดการะเกด อ่าร้องกากาการะเกดการะเกด เนี่ยที่

คือบอกว่าร้องการะเกด จะตามมาทำไม ไปตามอีกาตัวนั้นมาเลย
มันร้องการะเกดได้ยังไง เออมันร้องไม่ได้ เออมันร้องกาอย่างเดียวเออการะเกดนี่คือชื่อแม่ตะเคียนไง มันร้องกาได้
ก็ตามหาจนกระทั่งเจอค่ะ
และจากการที่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ตะเคียนต้นนี้นะเคยอยู่ในคลองมาแล้ว
จะขุดขึ้นมาจากน้ำเนี่ยได้เพียงสองวัน
ตอนนี้เตรียมที่จะนำไปถวายวัดเอาไปไว้ที่วัดถูกไหม
แต่แม่ตะเคียนเนี่ยสื่อสารมาบอกฉันไม่อยากไปอยู่วัด

ทำยังไงดีอยากไปอยู่กับพ่อปู่ชัยฤทธิ์ที่อยู่ตรงจอมปลวกไงท้ายที่
สุดแล้วค่ะป้าบังออนก็เลยได้มาเจอแม่ตะเคียนการะเกด
แล้ววันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้นะจะทำพิธีบวงสวง
เชิญแม่ตะเคียนไปอยู่กับพ่อปู่ชัยฤทธิที่จอมปลวกต่อไป
นี่คือเรื่องราวที่มาที่ไป
แต่ชาวบ้านบอกว่าในเมื่อเห็นแบบนี้แล้ว
แม่ตะเคียนเนี่ยมาสื่อสารอะไรอีกบ้าง

แต่ตัวนี้ชัดเจนไม่ต้องให้ใครบอก เห็นเองเห็นเอง เออศูนย์ข้างหน้าเลขหนึ่งใช่ไหมตามองเหมือนกันไหม เป๊ะเลยเป๊ะ เป๊ะเลย เป๊ะเลยยังไงก่อน ค่ะ อันนี้ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะ

เป๊ะเป๊ะเป๊ะ สุดท้าย สุดท้าย โป๊ะ แล้วก็ปาบ เออ เป๊ะอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นดูแล้วต้อง ใช้วิจารณ